ค่ะเอาดูข่าวเกี่ยวกับน้ำเป็นเรื่องของน้ำฝน
แต่เป็นเรื่องดีหน่อยพอฝนตกลงมาเนี่ยนะครับ
เห็ดถอบ โอ้โห ของดี ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งอ๋อ ทางเหนือใช่ไหมคะ ค่ะครับ
แล้วของแพงด้วยเนี่ยครับ โอ้โหเนี่ยนะ ของแพง
กระป๋องละเท่าไหร่นะขนาดแค่นี้ เท่าไหร่อะคะ
โอ้โหเป็นร้อยครับปุ้ยหลายร้อยด้วยฮะ
ตลาดสดท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
ฝนลงมาใช่ไหมพ่อค้าแม่ค้าเอาเห็ดถอบครับ
มาวางขายกันอย่างคึกคักเลยนางพรทิพย์ส่องแสงนะครับแม่
ผักในตลาดเอาเห็ดถอบมาวางขายกิโลกรัมละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทจะปุ้ย
นะครับหรือว่าถ้าแบ่งขายก็ได้นั่นแหละกระป๋องใหญ่กระป๋องเล็ก
ก็ราคาสองร้อย สามร้อยกันไปนะครับขายดีมาก
เพราะว่าเป็นอาหารที่แม่นะของดีกินอร่อย

ใช่แล้วดอมต้องไปแกงให้ร้อนนะ
แล้วดอมอย่าเป่านะแล้วกัด ในปาก ลวกปาก
เออนะฮะผู้คนจะซื้อมารับประทานนะครับ
ราคาแพงแหละเห็ดถอบมันอยู่ในดินนะฮะ
ช่วงนี้รสชาติอร่อยมากที่สุดนะครับราคาแพง
ทำอะไรได้บ้างอะ แกงก็ได้ นะผัดก็ได้ ต้มก็ได้ ค่ะ นะ ครับ
แกงคั่วเห็ดถอบนี่อร่อยมาก
เหรอพี่ชอบแกงแบบแกงหน่อไม้

โอ้โหหิวนะเนี่ยฮะกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับอ้าวใครอยากลอง
ใครยังไม่เคยลองลองซะแล้วคุณจะติดใจ
ค่ะ แล้วก็ปีนึงคุณจะต้องเสียตังค์

ได้เอาเห็ดถอบมาทำ ยังเลยยังยังปีนี้ยังไม่ได้กินเลย